หงอนไก่ที่จังหวัดราชบุรีคุณดูดิ
นี่ต้นหงอนไก่แล้วมันออกดอกมาเนี่ยเห็นไหม
รูปร่างเนี่ยคล้ายกับตัวไก่เลย
แถมชาวบ้านเขาบอกว่าอาจจะมีโชคมีลาบก็ได้นะแบบนี้

หงอนไก่ ออกมาเป็นตัวไก่เลยค่ะคุณจอก อะค่ะ นั่นน่ะสิ
ดูแล้วเหมือนรูปของตัวไก่เลยอะ
นี่ดอกหงอนไก่นะคะสีแบบสดใสเด่นเป็นสง่าสะดุดตาชมพูเข้ม
ช่อดอกจะเป็นทรงกลมนะ
แล้วมันขัดกันเป็นเกลียวเหมือนรวมกันเป็นกระจุกกระจุกอะ

คุณเนาะหงอนไก่เนี่ยนะคะปลูกไว้ที่บริเวณร้านขายของชำ
เลขที่ หนึ่งหกสี่ หมู่สี่ ตำบลดอนกรวย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี
เจ้าของร้านคือคุณสิริพรวิริยาวุฒิหรือว่าเจ๊ต๋อย
เจ๊ต๋อยเจ้าของร้านเดิมทีเนี่ยเธอซื้อต้นหงอนไก่มาสิบต้น
เอามาปลูกกว่าหกเดือนแล้ว จนกระทั่งนี่แหละ
มีหงอนไก่หนอนไก่ แปลก ต้น หนึ่งนะ ออกดอกมาอ๋อเพิ่ง ขึ้นค่ะเพิ่ง ขึ้นได้ไม่ถึงเดือน
แล้วรูปร่างคุณอาจเทียบกันเทียบกับไก่ เป๊ะเลย
เหมือน ชาวบ้านสังเกตเห็นว่าเฮ้ยดอกของต้นหงอนไก่
ดอกนี้กลุ่มนี้ลักษณะเนี่ยไก่ชัดเลย
มันคล้ายจริงนะคุณผู้ชมนะลองดูนะ
เธอก็โพสต์รูปลงในเฟซบุ๊กมีชาวบ้านเพื่อนในเฟซบุ๊กอะไรต่างนานา
มาคอมเมนต์พูดคุยกันตีความกันไปต่างนานา
แล้วยังไงรู้ไหมเขาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
งวดวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
เพราะเขาตีความกันไปว่ามันคือเหมือนเลขเก้า
เป็นยังไง ปรากฏว่างวดที่ผ่านมาเป็นไง ยังไง

เก้าเก้า เออ เออใช่เลยอะ
ส่วนงวดหน้า สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้
เธอก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาบ้านเลขที่
เอาบ้านเลขที่ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูบ้าง
ส่วนจะตีความอะไรยังไงอันนี้แล้วแต่เลยนะ
แต่ที่คุณมาดูกันเนี่ยเขาจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปก็มีเหมือนกัน
เขาบอกว่ามีชาวบ้านมาแล้วเขาบอกว่าถ้าถูกรางวัลอีก
เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาให้เพื่อใช้ในการบำรุงหงอนไก่
เออดีเออเอาสิเห็นไหมพอซื้อโชคลาภแล้วได้จากเพื่อนบ้าน
ได้มาจากไหนล่ะต้นไม้วิธีการดูแลต้นไม้คืออะไรใส่
ใส่ ปุ๋ย ร้ ดน้ำพรวนดินก็ว่ากันไป โอ
ใช่ไหม ต่อไปจะได้ออกดอกออกหงอนมาหลายๆตัว

แต่สีเขาสวยเหมือนกันเนาะ แดง สวยดูแล้วดูเหมือนไก่มาก
เขาได้บอกไหมว่าเขาใส่ปุ๋ยสูตรอะไร
เขาไม่ได้บอก คุณจะไปซื้อสูตรปุ๋ยเลยเหรอ แหมถ้ามีสูตร
แล้วมันต้องทางนั้นแล้ว อยากจะมีอิสระทางการเงิน
ดอกดีผลดกอีกเหรอ ถ้าสูตรสามสี
ยี่สิบสี่ สามห้าชอบไหม สูงร้อยกว่าชอบนะ

เดี๋ยวลองดูลองดูนะเผื่อจะได้เอาปุ๋ยไปไปบำรุงต้นไม้นะ